คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สำหรับการคุยของจอมคุยกับจอมขวัญนะคะ วันนี้แขกรับเชิญที่ฉันตื่นเต้นมาก
เป็นหมวดแขกรับเชิญที่ไม่เคยคุยเลยแล้วก็นึกไม่ออกว่าฉันจะคุยกับเขายังไงวะนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ฟังบางท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วว่าเธอคนนี้เป็นใคร
สนุกแค่ไหน บันเจิดขนาดไหนนะคะ วันนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญสายแบบ
สายแฟร์ค่ะคุณผู้ฟัง และถ้าใครเป็นสาวสาวหวานวินเทจ
ชอบแต่งตัวโดยเฉพาะถ้าชอบประวัติผู้หญิงคนนี้จะอยากฟังเธอว่า
จัดการกับภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกอย่างไรกับแบรนด์
เป็นไงคะสายแฟร์แนะนำซะ ต้อง แนะนำใหญ่เพราะว่าเราอยู่ เขิน เลย
วงการข่าวเราไม่แทบไม่เคยแตะสายแฟร์เลยค่ะคุณมี่ อื

คุณมี่สวยอย่างนี้ทุกวันป่ะคะเนี่ย โอ้โหไม่
ไม่สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกที่น้องทีมงานบอกว่าได้พี่พี่ได้แบรนด์แลนมี่นะคุณมี่อะคุณมี่
บอกอ่าไม่ถามมันก่อนเลยว่าเราจะคุ้นเคยไหมนะ
แต่ว่าเคยได้เห็นสัมภาษณ์คุณมี่นะคะ
เคยได้เห็นสัมภาษณ์คุณมี่เพราะว่ารู้สึกว่าหลังๆเราเห็นเสื้อผ้าคุณมี่อยู่บนไม้แขวนเสื้อระดับพระกาฬทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็ ทำมานานแล้วก็ให้ให้อยู่บ้าง อ่า
มี่คิดว่าการที่เราเหมือนทำมันอย่างตั้งใจมาค่อยๆทำมาจนเติบโตทั่วทุกวันนี้
มันเหมือนเป็น รางวัลให้กับเรามากกว่าที่ว่าเออคนซึ่งมีชื่อเสียงหรือว่าอะไรเขามาหันสนใจ อืม
หรือว่าเห็นแบรนด์เล็กๆของเราอย่างเงี้ยแล้วอยากใส่ของเรา
จริงถ้าใครได้ทราบประวัติคุณมี่เนตรดาววัฒนสิมากรนะคะ จะทราบว่าเธออยู่ในแวดวงแฟชั่นมานานมาก
แต่ว่าเอาอย่างนี้ถ้ารายการเรานับตั้งแต่เกิดแลนมี่ค่ะ
จนถึงวันนี้ที่เราคุยกันแลนมี่นี่กี่ปีแล้วคะ น่าจะสิบ สิบเก้าปี สิบแปด สิบเก้า ปีประมาณเนี้ยค่ะ
โดยที่ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนแลนมี่เนี่ยคือโอ้ก็ต้องย้อนไปสมัยเรียนเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
จนถึงตอนนี้นี่นี่คือเป้าหมายที่สูงที่สุดของการทำงานของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันอยากทำเสื้อผ้าอยากมีแบรนด์ของตัวเองไหมคะ
นี่คือจุดสูงสุดหรือยัง คือมี่จะมองว่าสูงสุดอะตัวเองนะคะมี่จริงๆก็ไม่ได้
ไม่ได้คิดว่ามันสูงสุด แต่คิดว่ามีความสุข คือเหมือนว่า อืม
เพราะแต่ก่อนที่มี่ทำมันมันจะค่อนข้างแบบเหนื่อยมากๆเลยส่วนใหญ่เราเราทำ
เรายังไม่มีทีมไม่มีลูกน้อง ไม่มีทีมงานมาช่วยมันก็เหมือนว่ามันเหนื่อย
เราจัดการเองทุกอย่าง แต่ทุกวันเนี้ยมัน เหมือนว่า เอ่อ สูงสุดมี่ว่าไม่ใช่ อืม
แต่เป็นจุดที่มีความสุขแล้วก็ลงตัว ส่วนตัวก่อนที่จะสัมภาษณ์คุณมี่นะคะ
ไปไปฟังไปอ่านเกี่ยวกับคุณมี่เยอะเลย แล้วก็จริงๆชอบ ชอบตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะ
ชอบตั้งแต่ตั้งต้นแบบเฮ้ยน่ารักดีเนาะเออนางก็เพ้นถ้วยขายนางก็
ร้อยสร้อยขาย นางก็ทำนู่นขายนี่ขาย แต่ว่าสายสายสายการทำงานที่ลองมาหาเงินมาเนี่ยมัน
มันมาสายที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยถูกไหมคะคือเหมือนกับเราเรื่องแต่ แรกแล้วก็เหมือนกับแบบมันตอกย้ำทุกฝีก้าวเลยว่า ใช่

เป็นมันก็เอาสิ่งที่เราเรียนมาค่ะมันทำระหว่างตอนที่เราเรียนอ่ะ
แล้วเหมือนว่าต่ออาทิตย์เราก็ทำส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ สองพันห้า ห้าร้อย อัน ค่ะ
แต่ก็คือแบบอดหลับอดนอนกันเลยทีเดียวแล้วมี่ทำอย่างนั้นมาเรื่อย
ทีนี้มันก็เหมือนเราเราหาเงินได้เองแล้วเรามีความสุขอ่ะแบบเอ้ยจะซื้ออะไรก็ซื้อได้อย่างเงี้
อยากซื้ออะไรให้พ่อแม่ก็ซื้อได้ไม่ต้องรบกวนพ่อแม่
อันเนี้ยมันก็เลยเหมือนแบบ เอ้ยเราเราเราติดที่เราหาเงินได้เองตั้งแต่ตอนแบบ
พอเราเรียนจบมันก็แน่ชัดขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่พี่ขวัญว่าเมื่อกี้ว่าเราอยากมุ่งไปทาง เสื้อผ้านี่แหละ อืม
แต่ตอนนั้นกว่าจะทำเสื้อผ้าได้มันก็ต้องมีเงินทุนของมี่เป็นเหมือนสเต็ปค่อยเป็นค่อยไปไม่อยากจะแบบว่าอยู่ดีฉันยังจะทำก็ทำเลยของเงินพ่อแม่มาทำคือเหมือนเราไม่อยากจะให้เรามั่นคงแล้วก็แน่ใจกับตัวเราเองว่าเราอยากมุ่งมาทางนี้จริงมันก็ต้องเริ่มต้นจากร้อยสร้อยนู่นี่นี่นั่นเอากระดุมทำเป็นสร้อยทุก

เราขายได้เป็นเงินนี่มัน สุดๆคือตอนนั้นมี่สุดๆคือเหมือนว่าเฮ้ยคือเราไม่ได้เก่งคือมี่ไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งเลยก็คือเหมือนสมองมันไม่รับอะ จริงๆ ค่ะ ใช่มี่ก็จะรับเฉพาะเรื่องศิลปะวิชาศิลปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเหมือนทำไอ้คนเรียนไม่เก่งอะทำไมครูชอบพิสูจน์ว่าไอ้คนที่เรียนไม่เก่งดีใจ เนาะฉันสกรีนของฉันเอง อะมันจะไม่ประสบความ
ถ้าพอได้แต่เรามีสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำให้มันดีให้ได้ตั้งแต่จริงมันก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อยู่ในจุดที่มีความสุขได้
แสดงว่าที่เล่าด้วยน้ำเสียงด้วยด้วยความรู้สึกแบบนี้แสดงว่า มันใช่ไหมมันเป็นแรงขับใช่ไหมคะมันเป็นแรง ขับ จริงๆอะ ใช่ใช่ มันมันมันเป็นแรงขับคือมี่ก็แต่ก่อนมี่จะเป็นขี้อายไม่กล้าแสดงออกเราไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าสิ่งที่เราเรียนไม่เก่งเนี่ยครูบางคนไม่ยอมรับเราแต่พอเรามาอยู่ในพอเรามาเรียนเรื่องศิลปะมันเหมือนเป็นโลกของ อืม อืม

ตัวเราเองต้องให้กำลังใจตัวเราเองให้ได้ก่อนอะเพราะว่าเหมือนมีเจออุปสรรคหรือว่าการท้อมันก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะมันกว่าจะถึงวันนี้ได้มีคนยอมรับในแบรนด์เราเพราะฉะนั้นมันต้องผ่านการพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าเราทำได้ดีมันเหมือนมันกดดันหลายๆอย่างมากๆเลยแบบทุกข์ก็บอกใครไม่ได้อะไรเงี้ยบอกพ่อไม่ได้บอกครอบครัวไม่ได้ต้องพิสูจน์ในหลายๆอย่าง เป็นหน้าที่ของเรา
เริ่มแรกไม่ได้สนับสนุนให้มาทางทางนี้ค่ะอยากให้ทำงานที่เป็นแบบมั่นคงมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟังอันนี้ที่เราที่เราคุยกับคุณมี่มาเอาเอาแค่ช่วงแรกนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังพอจะนึกคำตอบไม่เกี่ยวกับโควิดเลยไม่กำลังจะบอกว่ากำลังจะบอกว่าถ้าถ้าฟังวิธีคิดและอินเนอร์ตอนตอบช

ตอนเนี้ยคือสิ่งที่ฉันทำงานหนักเนี่ยมันให้อะไรฉันบ้าง อันนี้เป็น ตัวอย่างที่ดีมาก ใช่ ปัจจุบันเนี้ยแบบแฟนมี่ยังชอบบ่นเหมือนแบบบางทีมี่ไม่ได้มันนั่งดูว่าเดือนนี้ฉันได้กำไรเท่าไหร่ เดือนนี้เดือน ที่แล้วฉันขาดทุนมากกว่าเดือนนี้ เดือนนี้กำไรเหมือนมี่ไม่ได้คิดเลยเหมือนแบบเวลาถ้าแฟนบอกไม่ได้นะมันต้องแต่คือมี่คิดว่าเอ้ยมันบริษัทมันอยู่ได้มันหล่อมันหล่อ อ่า
อยู่แล้วกว่าวันนี้ที่จะมาเป็นคนที่ทุกคนรู้จักเห็นผลงานแล้วก็ยอมรับมาขนาดนี้
เพราะฉะนั้นในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
ถ้าเทียบกับตลอดเส้นทางของชีวิตเรานะ

ต้องพิสูจน์ตัวเองกับคนที่อาจจะมีทุนเยอะกว่า

คือ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาถือว่าหนักสุดไหม?
ตลอดเส้นทางการเป็นแลนมี่นะคะ เอ่อหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วเหมือน
มันก็คนยังติดต่อซื้อทางไลน์ได้นู่นนี่นั่นมันก็ยังมันยังมีเงินเข้ามาอยู่อะค่ะ
แต่ตอนนั้นที่น้ำท่วมตอนที่สยามหรือว่าอะไรร้านต้องปิด
มันน้ำท่วมร้านก็ต้องปิดเลยมันก็ไม่มีเงินเข้า
เพราะมันยังไม่มีทางออนไลน์ มี่คิดว่า อันนี้ยัง ยังดีกว่า อืม
แต่ก็ยอมรับมันก็หนักหนา โดยสัดส่วนแล้วเนี่ย
แลนมี่เนี่ยยังไงหน้าร้านก็ทำเงินมากกว่าออนไลน์ถูกไหมคะ ใช่ค่ะ
แต่ แต่พอมันมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้น พอร้านกลับมาเปิดเนี่ยอ่า
คนก็แอบติดกับการซื้อออนไลน์หนึ่งอันนี้พิสูจน์ได้เลย
เพราะคนไม่ได้กลับมาที่หน้าร้านเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม กำลังจะบอกว่า
อย่าอย่าประเมินสมรรถนะและศักยภาพของผู้หญิงหรือว่าลูกค้าใดๆก็แล้วแต่ที่จะช็อปออนไลน์นะเฟ้ย เสื้อผ้ารองเท้าเนี่ย ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ฉันฉันจะซื้ออะ ใช่ไซส์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยัดเข้าไปได้
ออนไลน์ไม่มีปัญหาขอให้เน็ตมีก็แล้วกัน ใช่ คือเขาแบบรู้สึกอย่างนั้นขอให้ส่ง เขาก็ยังมีช่องทางโซเชียล เขาอยากจะถ่ายรูปลง Facebook Instagram ว่าฉันอยู่บ้านก็อยากแต่งตัวสวย
ก็คืองานของดิฉันเนี่ยนะคะเป็นคนที่สร้างความเครียดแล้วก็งานของคุณมี่เป็นคนที่คลายเครียด
ก็ต้องขอบคุณแทนประชาชนด้วยนะ เดี๋ยวคุณมี่ถ้าสมมติเราเราเราดูโดยพฤติกรรมนะคะ ก่อนโควิดก่อน
คือในธุรกิจแฟชั่นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะคะลูกค้านะคะเขาชินกับการซื้อเสื้อผ้าออนไลน์
แบบไม่ติดข้อสงสัยใดแล้วใช่ไหม
คือเพราะว่าเราก็จะชินว่าเห็นแบบลูกค้าก็จะบอกว่า

เพราะฉะนั้นคือเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องจับ
ฉันต้องลองคือไม่แล้วใช่ไหมคะณวันนี้
อืมคือมี่คิดว่าส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้ามี่จะเป็นลูกค้าประจำ
อ่าอ่าลูกค้า ประจำ ที่จะรู้ไซส์ของตัวเองกับไซส์ของนี่เนี่ยมันจะเป็นยังไง
แล้วคนที่ทำให้เรารอดรอดพ้นจากช่วงโควิดที่เปิดหน้าร้านไม่ได้
แล้วซื้อออนไลน์แทนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นขาประจำหรือขาจรคะ

เคยมีลูกค้าบ่นไหมแบบว่าตอนนี้ต้องต้องหยุดก่อนเลย
มีใครมาบ่นให้ฟังบ้างไหมคะลูกค้าประจำที่รู้จักคุ้นเคยกัน
ก็จะมีแบบว่าซื้อน้อยลงเหมือนมีสิบคน
อย่างน้อยก็สี่คนนะแบบข้างหน้าอาจจะชอบ ก็กลับมา
มีของมี่ก็จะเป็นแบบนั้นเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้เหมือนว่า อ่า
จะฉันจะซื้อฉันอยากใส่อะไรอย่างเงี้ยความคิดมี่เขารู้สึกแบบนั้น

คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบว่าเอาล่ะทุกอย่างอาจจะไม่มั่นคง
แต่ว่าเราต้องซื่อตรงกับความอยากของเรา
ใช่ มันก็มีกลุ่ม คือมี่ก็ไม่ได้เหมือนแบบว่า
เราก็ต้องไม่ไปกดดันบังคับ แต่เราก็ต้องทำงานเราให้มันสวย
จนไปกดเขาไปกดดันตัวเขาเองว่าฉันอยากได้
เพราะฉะนั้น มันก็เป็นหน้าที่ของเราถูกไหมคะ

มันก็คืออาชีพเราเราก็หน้าที่เราก็ต้องทำเสื้อผ้าสวยๆไป
ถ้าสวยจนเขาอยากซื้อเดี๋ยวเขาก็มาซื้อเอง
ถ้าเราไม่สวยจนเขาไม่ได้อยากซื้อ
เราก็ต้องมามองที่ตัวเราแล้ว
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราดูภาพรวมค่ะ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยพอมันมีออนไลน์ปุ๊บเนี่ย
การเกิดแบรนด์ใหม่มันเยอะมากใช่ไหมคะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการรับมาเพื่อจำหน่ายต่อขายต่อนะคะ
หรือว่าการสร้างแบรนด์เองของน้องๆรุ่นใหม่ๆ
ซึ่งเดี๋ยวนี้แบรนด์มันเกิดเร็วแล้วก็เกิดเยอะ แล้วก็เกิดง่าย ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าต้นทุนมันต่ำลงใช่ไหมคะอย่างน้อยหน้าร้านไม่ต้องละนะคะ
คำถามคือให้คุณมี่คุยให้ฟังหน่อยว่า
ธุรกิจทั้งหมดเนี่ยมันพอจะประเมินได้ไหมว่า
ถ้าเป็นแบรนด์ที่เป็นระดับบนแล้ว
ถึงแม้ว่าราคาแพงหน่อยแต่ว่าลูกค้าประจำอาจจะยังอาจจะยังสามารถซื้อได้
อาจจะไปลำบากที่แบรนด์ระดับกลางหรือแบรนด์ที่ตั้งต้นใหม่

ถ้าลำบากก็ลำบากกันหมดนั่นแหละเพราะว่า
คนอาจจะนิยามเหมือนกันว่าเสื้อผ้าเอาไว้ก่อนก็ได้
คือเรากำลังอยู่ในภาวะแบบไหนสำหรับธุรกิจแฟชั่นเสื้อผ้าคะ
คือมี่คิดว่ามันไม่ได้มีเหมือนแบบว่าอุ๊ยระดับบนกลางล่าง
มี่ว่ามันมีผลกระทบหมดเลยอะไม่ไม่ไม่จำเป็นเลย ว่าใครอืม
มันมีทางออกมันทำได้มันอาจจะไม่ได้แหมดี
มันจะให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมาซื้อของเหมือนภาวะปกติอะมันไม่ใช่
ถ้าเรามองธุรกิจด้านนี้แบบอาจจะห่างหน่อย ค่ะ

พี่พี่ห่างหน่อยพี่ก็อาจจะมองได้ว่าเออ
คนเขาน่าจะยังไม่กล้าจับจ่ายซื้อของพวกนี้ไหม
อาจจะเก็บไว้เป็นของกินของใช้ค่าเทอมค่าเช่าบ้านอะไรแบบนี้นะคะ
แต่จริงแล้วต้องมองในอีกมุมว่า
คือธุรกิจนี้ก็มีคนซึ่งทำมาหากินต่อเนื่องกันจำนวนมาก

คือพอขายไม่ได้ช่างตัดใช่ไหมคะ
เย็บผ้าอุปกรณ์ต่างคือก็ไปกันหมด
เพราะมันคือธุรกิจที่มีคนจำนวนมากที่ต้องร่วมกันอยู่
เพื่อให้ได้ชุดหนึ่งชุดใช่ไหมคะ

คุณมี่เอ่อพี่ๆที่แบบเลือกขายผ้าขายกระดุมขายลูกไม้
คือพี่ที่อยู่ในธุรกิจนี้สายการผลิตทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ทุกคนก็มีผลกระทบหมดเลย
คือพอตอนนี้ตอนแรกที่มันมี โควิดใช่ไหมคะ อืม
คือมี่ก็มาคุยกับพวกช่างพี่พวกช่างที่ว่าทำ
ก็ช่างก็อยู่กับมี่ก็ค่อนข้างเยอะก็เป็นสิบคนนะคะแล้วเขา
ก็เหมือนแบบ มี่ก็ คุยกับพี่หัวหน้าช่างว่า จะยังไงพวกพี่จะกลับกันไหม อืม อืม

หรือยังไงเพราะตอนนี้หน้าร้านมี่ปิดแล้ว
ถ้าพวกพี่จะไม่ทำงานก็ได้ นะ อืม
ไม่จ้ะ พวกนางก็พร้อมจะถีบจักรสู้
ขออนุญาตถามเป็นเรื่องธุรกิจส่วนตัวนิดนึงนะคะว่าคือคุณมี่จำเป็นต้องถึงขนาดเช่นสลับวันทำงานพนักงาน
หรือขอปรับการจ่ายเงินเดือนลดลงมา
หรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหมเพื่อให้มันยังคงอยู่ได้แล้วไปต่อด้วยกันได้ทั้งหมดอะ
หรือว่าแม้กระทั่งเลือกเลือกที่จะมีหยุดจ้างเลิกจ้างบางส่วนไหมคะ
ไม่ได้มีเลิกจ้าง แต่ว่า เอ่อ มีบางแผนกก็ work from home จริงๆอะค่ะ อืม
แล้วก็ลดเงินเดือนเขาไปแบบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะตอนนั้นซัฟฟ้า ยี่สิบห้าเปอร์
เพราะตอนนั้นงานมันก็ไม่ได้มีอะไรอาจจะมีงานนิดหน่อยตามงานนิดหน่อย
ทำงานที่บ้านไป แล้วก็ลดเงินเดือนไป
ที่เหลือที่มาทำงานที่ออฟฟิศก็จะเป็น พวกที่ออนไลน์ อืม
แพ็คของหรือก็ ตอบคุยกับลูกค้าเพราะเขาต้องพวกช่างเย็บยังต้องทำงานอยู่อืม
ถ้าเชื่อมาตั้งแต่ตอนต้นนะคะที่บอกว่าโดยบุคลิก inner แล้ว
คือไม่น่าจะคลนามือ คุณมี่แน่นอนเพราะว่าใช่ไหมคะคือเส้นทางของเธอ
เธอเลือกที่จะเจออุปสรรคมาอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าคือโควิดต่อให้
ไม่ใช่อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่คุณมี่เคยเจอแต่ว่าแน่นอน
คือแค่ต้องการจะบอกว่าคือไม่มีใครหรอกที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้
แต่เราจะรู้ไม่รู้แล้วก็มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
แสดงออกมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองใช่ไหมคะ ใช่ใช่มีค่ะมันก็
เหมือนเป็นมันก็เหมือนเป็นความรู้สึกนี้ก็เหมือนเป็นคลื่น
มันก็เหมือนแบบกระทบ ไปแบบสำหรับบริษัทว่าเหมือนเป็นอ่าแลนมี่อย่างเงี้ย
มันกระทบตั้งแต่ช่างเย็บกระทบทุกคนแต่เราในฐานะที่เราเป็นหัวเรือแล้วเราจะมา
เราต้องแข็งแรงแบบมากๆเลยอะมันก็ต้องทำให้มันมีทางออกต้องให้มันไปต่อได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรากำลังรู้สึกแย่ที่สุดเนี่ยนะคะนอกเหนือจากไอ้ความมีนิสัยส่วนตัวของเรา
วิธีคิดส่วนตัวของเราความเชื่อส่วนตัวของเราเนี่ย
ฉันใช้วิธีนี้แหละฉันผ่านมันมาได้แล้วในวันที่แย่ที่สุดของชีวิตมีไหมคะ
ตัวเรานี่แหละก็ต้อง ให้กำลังใจตัวเราเองแต่บางทีแม่งอาจนึกไม่ออก ค่ะ
บางคนนึกให้กำลังใจยังไงวะนู่นนี่นั่น
เพลงสำหรับมี่คือแบบเพลงอะเพลงบางเพลงอะ
มันทำให้เราเป็นคนดีคิดดีได้ถึงปัจจุบันนี้นะ
ความคิดเนี่ยพอรามี่ท้อๆมีช่วงที่มีปัญหา

ทีมงาน Google จะชื่อเพลงเฮ้ย เร็วเฮ้ย ไม่ที่ เอาความเชื่อความเชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้นี่รายการมันเปลี่ยนไปเป็นเพลงแบบว่าไทยเพลงแต่เมื่อไหร่วะ
คือมันมันเหมือนมันฟังแล้วมันเรารู้สึกแบบบางทีมันมันท้อแล้วฟังแล้ว มันฮึดน่ะฮึกเหิม
อย่างความเชื่อก็แล้วถ้าเราเชื่อในตัวเราเองอะตัวเราต้องอย่าดูถูกตัวเราเอง
ถ้าตัวเราดูถูกตัวเราเองเมื่อไหร่ว่าแบบ ไม่ได้หรอกนู่นนี่นี่นั่นเออไม่ทำ ไม่ได้ อืม
ในเมื่อตัว เรายังดูถูกตัวเราเองอะแล้วใครจะมาเชื่อมั่นในตัวเราอืม
เราไม่ดูถูกตัวเองอะ และเราไม่ดูถูกคนอื่นอะ
มี่คิดว่าแบบการไม่ดูถูกคนอื่นเนี่ยสำคัญมากแบบ
คนที่พูดจาดูถูกคนอื่นน่ะเท่ากับเป็นการดูถูกตัวเองละ
แล้วก็เหมือนแบบแย่ความคิดนี่คือแย่มากอะ
เพราะฉะนั้นสำหรับมี่เวลา ร่วมงานกับทีมงานหรือว่าใครก็แล้วแต่
มี่จะไม่ดูถูกเขาต้องเชื่อมั่นในในตัวเขาด้วยแล้วเราเลือกเขามาแล้ว
ทุกคนอะมี่ว่าทุกคนใครก็แล้วแต่มีข้อเขาเรียกมีจุดแข็งของตัวเองอะ
แต่จุดแข็ง ของตัวเองมันคืออะไรอะอืม
เราต้องเชื่อว่าเราเอาจุดแข็งนั้นล่ะเรามาทำให้มันเป็นเงินก็ได้
ทำอาชีพนั้นอะไรก็ได้ทำให้มันดีอะ มี่ว่ายังไงมันก็ต้องออกมา ดีอะ อืม
มาปิดท้ายที่ส่วนตัวบ้างส่วนตัวแบบตัวคนเดียวตัวฉันคนเดียว
จากการผ่านช่วงที่มันวิกฤตมามากเนี่ยนะคะเอาชีวิตส่วนตัว
เรามองการใช้ชีวิตหรือว่าคิดว่าการปรับการใช้ชีวิตส่วนตัวเรา

น่าจะดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็ใส่ใจเรื่องครอบครัวเราให้มากขึ้นว่าชีวิต
มันทำให้คิดได้ว่ามันมันไม่แน่นอนจริงๆกับชีวิตเรา
มันจะมีโรคอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆ ขึ้นมาบ้างก็ไม่รู้
ถ้าเรายิ่งเราต้องดูแลเรื่องครอบครัวเราให้ดี
แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเราให้มันดีพร้อม
เพื่อจะพร้อมรับทุกสถานการณ์ต่อไป
ถ้าเราแข็งแรงอยู่แล้ว ถ้าเราเกิดป่วยขึ้นมา
หรือเรื่องโควิดอะไรอย่างเงี้ยที่เรากลัวถ้าเราพื้นฐานเราแข็งแรงดี
มันก็มันก็จะไม่เป็นอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย มี่คิดแบบนั้น
แล้วนอกเหนือจากที่เราเราเรียนรู้ช่วงวิกฤต
เพื่อจะส่งต่อตัวเองไปสู่แบบว่าความความคิดความระวังใหม่ๆเนี่ยนะคะ
แล้วความเป็นคุณแม่ล่ะความเป็นคุณแม่เนี่ยกับคุณลูกเนี่ย

ก็ อ่า มี่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเราก็ต้องศึกษาข้อมูลด้วยกันว่า
เรื่องโควิดนี่มันจะเป็นยังไงจริงเราจะสอนเขาไปไปมา

เขามา เรียนรู้ว่าคุณแม่ต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนี่ไง
คือเราก็ต้องริวก็ต้องใส่หน้ากากหรือว่าป้องกันเรื่องแอลกอฮอล์อะไร
ก็ให้เขาพกก็คือก็กลายเป็นเราก็ระวังกันมากขึ้น
ลูกเขาก็เรียนรู้มี่ว่าก็ดีด้วยมันก็ ต่อไปมันก็ อืม
ลูกก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเรื่องสุขลักษณะ
เขาก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอะว่ามันเกิดขึ้นแล้วจ อืม
ริง เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราข้อดีก็คือมี่กับ ลูกก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อืม
เพราะว่ามันปิดเทอมไปไหนไม่ได้ต้อง เรียนออนไลน์ อืม
เราก็ต้องคลุกอยู่ด้วยกันตลอดเวลา มันก็ มีความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะ อืมนะ
แม่คนนี้คุณผู้ฟังคะที่เราคุยกับคุณมี่มาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือถ้าเอาจากคนที่ไม่ได้อยู่สายแฟร์อย่างอย่างดิฉันเนี่ยนะคะ
คือว่าเออไม่เห็นเหมือนที่เห็นเลยเนอะอย่างนี้เนอะ
เขารู้หมดเลยว่าเราฟังเพลง นี้
ไม่แต่การเห็นมุมนี้มันทำให้เห็นว่าเออมันไม่ได้ มันไม่ได้ยาก
แต่มันไม่ง่ายหรอก ถ้าสมมติเรา ไม่ได้ทำตัว เราให้แกร่งพอ อ่า ใช่
ใช่ใช่ ค่ะ คือถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุข เราก็พร้อมที่จะทำกับมันทุกวัน อืม
นี่คืออีกหนึ่งอาชีพนะคะผู้ฟังที่เรารู้สึกว่า
น่าสนใจมากว่าเขาจะเผชิญมันแบบไหนใช่ไหมคะ
แต่ว่าในทางกลับกันคือถ้ามันกระทบเขามาก
มันก็จะเหมือนกับธุรกิจลักษณะอื่นเช่นเดียวกัน

แล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจนี้จำนวนมาก
แล้วก็สิ่งที่สำคัญวันนี้ก็คือว่าเราได้เห็นวิธีคิด
แล้วก็วิธีการคุยกับตัวเองวิธีการบอกตัวเอง
วิธีการรับมือด้วยความเข้มแข็งแกร่งมาก
ก็อย่างที่ว่าค่ะสิ่งที่เราเห็นคุณมี่ตลอดมาก็คือ
ไม่ใช่เลยนะคะ ทั้งหมดคือการแสดงค่ะ
ต้องขออภัยด้วยที่ได้จกตัวจริงของคนไม่ออกมาใช่ค่ะ
วันนี้หมดเวลา ของจอมคุยกับจอมขวัญแล้วพี่ขวัญเปิดเลย
นี่จอมคุยตัวจริงนะคุยเก่งน่ารัก ตั้งวง แชร์กัน ไหมคะคุณคุยจนไอ้นี่แปด
ตั้งวงแชร์ร่วมกันไหมคะ น่าจะคุยง่าย
วันนี้ขอบคุณคุณมี่จริงนะคะที่ให้เวลากับทางทีมงานนะคะ
ขอบคุณมากจริงนะคะแล้วก็ ขอให้เราผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้สวัสดีคุณมี่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ก่อนคุยกับแขกรับเชิญนะคะ แต่ว่าพอคุยกันมาแล้วรู้สึกว่าเออ
นางเป็นคนละคนกับที่เราเห็นนะคะซึ่งจริงคุณมี่เนี่ยมีมุมอื่นที่เราน่าคุยด้วยได้อีกหลายรอบทีเดียว
เฉพาะเรื่องของการฝ่าฟันมาทีละขั้นทีละขั้นของชีวิตใช่ไหมคะ
แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่จะแนะนำรุ่นน้องในเรื่องของการเลือกเส้นทางชีวิตได้ดีอีกหนึ่งคนนะคะ
แบรนด์ซึ่งสร้างด้วยตัวเองของตัวเองมาที่น่าสนใจมากนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะถ้าไม่หมดเวลาเราก็ต่ออีกสี่ห้าชั่วโมงไปเลยนะคะ
และ อี พี หน้านะคะ แขกรับเชิญที่เราจะคุยด้วยมาเป็นทีมค่ะ เป็นทีมสามีแอนภรรยานะคะ
เพราะว่าเป็นคู่ของนิวกับเป๊กค่ะคนที่ทำธุรกิจซึ่งต้องได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะว่าเป็นธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ
ถ้าใครได้เคยเห็นสถานที่ที่เขาทำเป็นโฮมสเตย์แล้วก็คงจะนึกออกได้ว่าเออก็คงจะได้รับผลกระทบแน่แท้นะคะ
คนไปเที่ยวไม่ได้แล้วอยู่กับมันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับสามีภรรยาคู่นี้กันใน อี พี หน้านะคะ
ส่วน อี พี นี้ลาไปก่อน อย่าลืมพบกันนะคะ ทุก สิบโมงวันเสาร์ อี พี นี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ